พาไปดูอีกหนึ่งเรื่องยังเป็นเรื่องของตัวเลข
แล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานที่
ไม่รู้ว่าคุณเคยไปคำชโนธที่อยู่ต่างจังหวัดหรือเปล่าที่ไหนนะฮะ

ล่าสุดมีคำชโนธบางกอกแล้ว

ในกรุงเทพแล้วที่สำคัญเนี่ยมีคนเข้าไปขอเลขมา
แล้วก็ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวหลายใบ

เขาบอกว่าที่ทำมาไม่ได้ตั้งใจจะมาหลอกลวง
หรือว่าให้คนเอาเงินมาบูชาเพราะทูบเทียนฟรี
เขาเสียค่าทูบเทียนเดือนละเป็นแสน

ใช่ส่วนใครที่จะมาขอเลขอะไรนี่คือเขาบอกแล้วแต่
ใช่แต่ดันถูกไง
ทีนี้คนก็เลยพอรู้ข่าวก็เลยต้องเข้าไปแห่สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันหน่อยล่ะครับ
และทีนี้พอเป็นข่าวไปแน่นอนก็จะมีคนไปมากขึ้นด้วยนะครับ

นักท่องเที่ยวก็เดินทางเข้าไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ขอพรจำนวนมาก
เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้เป็นวันออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
ซึ่งภายหลังการประกาศผลมีผู้ถูกลอตเตอรี่หลายรายทีเดียวครับ
นายวันเฉลิมบุญตโนธครับชาวกำแพงเพชรพนักงานดูแลเรื่องของดอกไม้ทูบเทียนให้
กับผู้ที่ไปกราบศักระพญานาคเจ็ดเซียนที่คำชโนธบางกอก
เขาเป็นหนึ่งในผู้โชคดีถูกรางวัลลอตเตอรี่สองตัวติดกันสองงวดแล้วครับ
เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าคืนก่อนหวยออกเนี่ย
ตัวเองก็นำน้ำแดงครับไปไหว้ที่เรือเจ้าแม่ตะเคียนทองอายุกว่าสามร้อยปี
แล้วก็ไปกราบไหว้นำแป้งไปรูปบริเวณตัวเรือปรากฏว่าเห็นเป็นเลขขึ้นมาเลย
แล้วก็เลยไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลขึ้นมา ถูกเลขท้าย สอง ตัว เลข แปดห้า เจ็ด ใบครับ
ใบเลยนะฮะก็ทำให้ถูกรางวัลนะฮะ
เช่นเดียวกันกับนายพิสารบุญแสงแก้วเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือถูกรางวัลเลขท้ายเช่นเดียวกัน
ก็บรรยากาศคำชโนธบางกอกมีประชาชนไปกราบไหว้สักการะทั้งวันทีเดียวครับ
ซึ่งมีทั้งคนไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ
บางคนก็บอกว่าเออก็ดีไม่ต้องไปไกลถึงต่างจังหวัด
เป็นการไปบูชาไปขอพรเรื่องของตัวเลขนี่ก็เป็นผลพลอยได้แล้วกันนะคะ